ช่วงนี้ก็ใกล้วันแม่มีคลิปหลายคลิปที่ถูกผลิตออกมานะคะ
คลิปไวรัลที่จะมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ค่ะ
เขามีชื่อว่าครัวของแม่นะคะเปิดรอลูกเสมอ
ตอนนี้เนี่ยยอดวิวหนึ่งล้านหนึ่งแสนวิวแล้ว
เป็นเรื่องราวซึ้งในลักษณะของการถามตอบพูดคุยกัน
จะเป็นยังไงไปดูคลิปพร้อมกันเลยค่ะ
มีเมนูไหนที่ลูกต้องกลับมากินที่บ้านไหม
เพราะกินที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่า
กะเพราหมูชิ้นของลูกสาว
ส่วนลูกชายก็สปาเกตตี้

ลูกกินข้าวที่บ้านบ่อยไหม
แต่ก่อนบ่อยมาก เดี๋ยวนี้ลูกหายหมดเลย
กินข้าวที่บ้านบ่อยไหม มีนน่าจะรู้คำตอบดีว่ากินบ่อยไม่บ่อย ใช่ ไหมเออ ไม่ บ่อยเลย ตั้งใจว่าจะให้ทำวันนั้น
ก็ไม่ได้ทาน นอกจากเสียดายของแม่ก็รู้สึกว่าเสียความตั้งใจ ที่เตรียมไว้ อืมทำไมแม่ต้องเหนื่อยเพื่อลูกตลอด แม่เคยคิดจะหยุดบ้างไหม แม่ไม่เคย ไม่ไม่คิดที่จะหยุดทำตรงนั้น เพราะว่ามันเป็นความสุขอย่างหนึ่ง
ชอบกินอะไร แต่ตัวมีนเองรู้ไหมว่าแม่ชอบกินอะไร ให้ความสำคัญกับแม่เป็นอันดับท้ายเลย
เหตุผลอะไรที่แม่ฟังแล้วน้อยใจที่สุด

ทำไมลูกคนอื่นเขากลับมาหาแม่ได้

มีความสุขที่สุด โดยที่
เป็นคลิปวิดีโอที่เป็นลักษณะของการถามตอบระหว่างแม่กับลูก
ถึงเหตุการณ์ต่างที่ผ่านมาในแต่ละช่วงของชีวิตนะคะ

เนื้อหาเนี่ยก็เน้นความสัมพันธ์ผ่านอาหารจานโปรดของลูกนะคะ
ซึ่งแน่นอนคือคุณแม่เป็นครัวของบ้าน
เป็นพื้นที่ที่โอ้โหพอใจภูมิใจที่จะทำอาหารดีมาให้ลูก

จุดประสงค์ในการผลิตแล้วก็เผยแพร่ก็คือต้องการให้บรรดาลูกสามารถเปิดใจพูดคุย
แล้วก็ปรึกษาหารือกับคุณแม่ผู้หญิงที่รู้จักเราดีมากกว่าใคร
แล้วก็รักเรามากกว่าใครๆด้วยนะคะ
ที่สำคัญผู้หญิงคนนี้รู้ใจเราถึงขนาดที่ว่าลูกชอบกินอะไร
เพราะอย่าลืมค่ะคุณผู้ชมอาหารมือแรกของเราเนี่ยก็เป็นผู้หญิงคนนี้
ที่จัดหามาให้รับประทานสมกับวักทองของคลิปนี้
ที่กล่าวว่าครัวของแม่เปิดรอลูกเสมอนะคะ
แม่รู้อาหารจานโปรดของลูก แต่ลูกรู้หรือเปล่าอาหารจานโปรดของแม่คืออะไร
อันนี้จริงนะเป็นคำถามที่โดนย้อนถามกลับมาแล้วก็สะอึกนะ

กินกับทุกวันเลยกินจนมีอีกแล้วเหรอ สักพัก

ช่วงนี้ก็มีคลิปที่เป็นไวรัลที่เป็นเรื่องราวกับคุณแม่ออกมาเยอะ
เพราะว่าใกล้จะวันแม่ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะเลยนะวันนี้

ส่งไลน์มาบอกรักแม่แล้วก็คุณแม่ก็ส่งมาเหมือนกันนะ

เป็นเดือนที่ความอบอุ่นของสายใยครอบครัวก็เขาเรียกว่าอิ่มเอมจริงๆ แน่นแฟ้นนะคะ